มีคลิปหนึ่งแชร์ออกมาอย่างหนัก

เพิ่งจะส่งข้อความเข้ามานี่เองหน้าจอ
บอกว่าโอ้โหเรื่องป้าด่าเด็กเนี่ยนะฮะ
ต้องดูเหตุและผลของทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะวันนี้เราได้พูดคุยทั้งสองฝ่ายนะคะ

ยังไม่ได้ดูคลิปดูคลิปพร้อมกันก่อนนะคะเป็นคลิปที่ผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งนะคะ
รถเก๋งสีแดงและป้ายแดงถูกเด็กอายุสี่ขวบสาดน้ำ

ด่าทอกันบนถนนเขาตั้งชื่อว่าคลิปป้ารถแดง

มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ เมื่อสายยางล้างเลยล้างรถเลยล้าง
คุกเข่าด้วยนะคุกเข่าด้วยขอโทษ ไม่ต้องเลยฉันไม่อยากได้รับไอ้พวกนี้หรอก แต่ฉันอยากให้เธอสั่งสอนลูกเธอ เข้าใจไหมว่าอย่าทำอย่างนี้โอ้ยคงสั่งสอนหรอกพวกเธอ เอามัน อ๋อ พอเจ๊ไปแล้วผมจะสั่งสอนลูกชายผมเองครับ ไปไปไปไปไปลูกไป
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ช่วงนี้
สงกรานนี้ฮิตฮอตมาก
คนพูดถึงคนเข้าไปดูเยอะแยะนะคะ

เป็นคลิปร้อนฉ่าในโลกโซเชียลเลยนะฮะ
ค่ะจะเห็นว่าผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ

เด็กผู้ชายอายุประมาณสี่ขวบ

เขากำลังเล่นน้ำอยู่ริมถนนอยู่แถวคลองหกนะคะ
โดยบอกว่าไม่พอใจที่เด็กคนนี้
สาน้ำใส่รถของตัวเอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เห็นคลิปนี้

กับเจ้าของคลิปวิดีโอนี้ที่โพสต์ลงไป

ชื่อว่านายชาญศักดิ์ปิ่นสวรรค์

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนช่วงเย็น สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่ตัวเองกำลังพาลูกเลี้ยงอายุสี่ขวบ
เล่นน้ำที่หน้าร้านขายของที่คลองหกปฐุมธานี
รถคันนี้เป็นรถป้ายแดงสีแดง
ขับผ่านไปและทีนี้โดนสาดน้ำ
เขาก็เลยจอดรถแล้วก็เดินลงมาต่อว่านะคะ
และก็นี่แหละค่ะปรากฏอยู่ในคลิปให้ล้างรถให้

บอกว่าคือสรุปแล้วเนี่ย

ที่ลูกใช้สายยางฉีดน้ำใส่รถของตัวเอง
และนอกจากนี้มีผู้หญิงอีกหนึ่งคนด้วย
เสื้อสีดำนั่งข้างคนขับนั่งอยู่ในรถนะ
แล้วก็ตะโกนด่าทอเด็กเพิ่มเติมด้วย
ส่วนเด็กนี่ก็ตกใจเลยคือสายยางอยู่ในมือ

เขาก็คุณป้าก็ลงมาจากรถ

แต่คุณป้าจ้องสายตามาที่เด็กเพราะเขา

เราก็หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สดเลย

คือ ป้า ผมอะ เป็นเจ้าของสวน ร้อยแปดไร่
อยู่ที่หนองเสือปทุมธานี
ผมเป็นตระกูลเปลี่ยนสวรรค์คนเดียว ร้อยแปดไร่
ผมเองไม่เคยว่าผมสูง
แต่สิ่งที่ป้าทำเหมือนป้าสูงกว่า
แต่เราไม่ว่าฝ้าสูงหรือต่ำแต่สังคมจะบอกฝ้าเอง
นี่เป็นคำพูดของผู้เป็นพ่อนะฮะ
ใช่ แล้วก็เขายังเปิดเผยอีกนะ บอกว่า
ลูกชายตัวน้อยสี่ขวบน่าเอ็นดูเนี่ย
บอกว่าผมจะไม่เล่นสงกรานอีกแล้วครับ
คือ กลัว ฝังใจ อืมเขาฝังใจไปแล้วเนอะ

ฟังทางครอบครัวของเด็กไปแล้วเอาฟังอีกฝ่ายกันบ้าง

คุณป้ากับลูกสาวออกมาเปิดใจผ่านสื่อ

รู้ว่ามีคนเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียล
เรื่องนี้บอกสุดแล้วแต่สังคม
และคนดูจะพิจารณาจะตัดสิน

แต่ติดใจกับพ่อและแม่ของเด็กที่ทำไมไม่ดูแลลูก

วันนั้นคนในรถก็มีข้าวของก็เยอะแยะ
ปกติคุณป้าบอกว่าขายปลาดุกฟูอยู่ที่ตลาด
บอกกลัวข้าวของในรถมันจะเสียหาย

ถ้าน้ำกระเด็นถูกเบาะถูกประดุกฟูจะทำอย่างไร

ขนาดเด็กสี่ขวบพ่อแม่ยังห้ามไม่ได้เลย
ก็คือติดใจเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่นะคะ

อกจากนี้คุณป้ายังบอกอีกว่าวันที่เกิดเหตุ
ทุกคนในรถป้าไม่ได้โมโหคนเดียวนะ
คนอื่นที่นั่งมาในรถเขาก็โมโห
เพราะรถเก๋งที่ไหนเขาจะเล่นสาดน้ำกัน

สาดไปคนข้างในเขาก็ไม่เปียกก็บอกแบบนี้นะคะ

รถจักรยานยนต์รถกระบะที่เขามีคนนั่งอยู่ข้างหลัง

แต่ทีนี้เมื่อเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ก็สุดแล้วแต่คนดูจะพิจารณานะคะ
เพราะกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
บางคนก็บอกว่านี่ในช่วงเทศกาลสงกรานไง

ก็ถ้าไม่โดนสาดเต็มก็อาจจะโดนแบบว่า
หางเลขจากน้ำที่เขาสาดคันอื่นมานะครับ

ก็ดูเหตุดูผลของแต่ละฝ่ายนะฮะ
เป็นการแสดงความคิดความเห็นกันนะครับ